คุณผู้ชมคะยังคงมีหลายครอบครัวที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วกำลังลำบากแล้วกำลังมีความเป็นอยู่ที่แร้นแขน
จะพาไปดูชีวิตรันทศของเด็กคนนึงน้องอายุแค่สิบสองเท่านั้นเอง
เป็นผู้พิการตาบอดมองไม่เห็น
แม่ของน้องนะคะน้องชื่อว่าน้องไมเคิล
แม่น้องเนี่ยติดโควิดสิบเก้าแล้วสุดท้ายแม่เสียชีวิต
ผู้เป็นพ่อก็ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
ตอนนี้พ่อถูกส่งตัวไปรักษาอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้น้องอายุสิบสองปีตาก็มองไม่เห็นอยู่คนเดียวในบ้านค่ะ
มีเพื่อนบ้านเนี่ยคอยช่วยเหลือคอยดูแลอยู่ค่ะ

เราก็ถอนหายใจน้ำตาจะไหลเหมือนกัน
ใช่ค่ะท่ามกลางวิกฤตแบบนี้

ท่านที่ยื่นของไปให้เด็กอายุสิบสองปีคนนี้ค่ะ

คุณวิทย์คอยส่งข้าวส่งน้ำให้น้องไมเคิล ค่ะ
คุณวิทย์คอยดูแลนะคะ
คุณวิทย์เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่า
ถึงกับพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลย
สงสารน้องไมเคิลเด็กชายตาบอดทั้งสองข้าง นะคะ ไม่นานมานี้แม่เพิ่งเสียชีวิตจากโควิดตอนนี้พ่อก็ติดเชื้ออยู่โรงพยาบาล
น้องเผชิญชีวิตอยู่ในห้องเช่าที่นี่ค่ะ

มีเพื่อนบ้านอย่างคุณวิทย์นี่แหละคอยส่งน้ำส่งข้าวให้
ประทังชีวิตได้ตอนนี้นะคะ
แม่น้องไมเคิลมีโรคประจำตัวด้วย

ซึ่งแม่ไม่รู้นะคุณว่าไปรับเชื้อมาจากไหน
เพราะว่าแม่บอกว่าไปแค่โรงพยาบาล
กลับมาก็อยู่ห้องเช่าไปโรงพยาบาลอยู่ห้องไปโรงพยาบาลอยู่ห้องแค่นี้

แม่น้องไมเคิลรู้ว่าติดเชื้อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ค่ะ
ผ่านไปสามวันแม่เสียชีวิตนะคะ

ส่วนผลตรวจเชื้อของพ่อน้องไมเคิลก็ติดเชื้อโควิดเหมือนกัน
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ส่วนผลตรวจของน้องไมเคิลรอบแรกไม่พบเชื้อ

แต่ตัวน้องคนเดียวตาบอดมองไม่เห็นด้วย
ญาติอยู่ไกลอะญาติอยู่ปัตตานีค่ะ
ทำได้แค่โอนเงินมาให้แค่นั้นเอง

ช่วยในการดูแลส่งข้าวส่งน้ำให้
ก็คือมีคุณวิทย์นี่แหละเพื่อนบ้านนี่แหละ
คอยดูแลผ่านช่องหน้าต่างอย่างเมื่อกี้ค่ะ
ส่งกันผ่านช่องหน้าต่างแบบนี้ ค่ะ
การส่งข้าวส่งน้ำทุลักทุเลพอสมควร ครับ

บางทีก็วิธีใช้แบบการชักรอกขึ้นไปอะค่ะ
ชักรอกขึ้นไปให้ที่ห้องเช่าชั้นสี่ค่ะ

กลางคืนเนี่ยคุณวิทย์ต้องย้ายไปนอนห้องชั้นสี่นะคะ

เนี่ยค่ะแล้วทั้งคู่ดูแลกันแบบนี้สองคนน่ะ
ก็เลยอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
พาน้องไปตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่ง
น้องเองมีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อนะคะ
หากเป็นก็จะได้เข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที
แล้วก็จะได้ดูแลอยู่ในสถานพยาบาลอะไรก็ว่าไป
อย่างแรกเลยที่ที่ฟังเรื่องราวมาทั้งหมด
หวังว่าให้คุณพ่อหายไว
ไว จะได้กลับมาดูแลน้อง